ใหม่ ให้เยอะ
ถูกต้องทุกวันนะคะจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
ก็พบกับเรานะคะตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าถึงเจ็ดโมงเลยทีเดียวนะคะ

ถ้ายังไม่มีก็โหลดเลยโหลดโหลด

อ้าวต่างประเทศเจอกันนะคะสวัสดีทุก

Bonjour เอ่อ Guten Tag.

เดี๋ยวก่อนบองโจโน

พอแล้ว เป็นคนอินเตอร์มากๆ

เมื่อกี้ทักทายเรื่องดาราไม่ได้ค่าตัวไปนะ
แสดงประกอบตอนนี้เรามาเอาเรื่องนี้ก่อนค่ะ

นี่เลยจอสอบคนมีสี
พลตรีพันเอกร่วมแก๊งกิมเอง

เดี๋ยวไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้าวิหาร ไม่เกี่ยวกับเจ้าวิหาร อ๋อไม่เกี่ยว
เจ้าเวหาไว้ก่อน เอาอันนี้ก่อน คล้ายๆหลอกๆเหมือนกัน ไปไม่เป็นเลยอีก เจ้าเวหา เอานี้ก่อนนะ อ่าอ่าโอเค
ซึ่งหลอกลวงนะฮะว่าคนจะได้เครื่องลาดหลอกลวงหญิง
ไปขายบริการต่างเนี่ยนะคะ
คนชื่อกิมเองเนี่ยเป็นพี่สาวต่างมารดา
หรือพี่ต่างแม่พ่อเดียวกันของคุณหญิงไก่

รับสารภาพว่าหวนกลับมาก่อเหตุจริง
คือเหตุที่ได้หลอกลวงคน
เอาเงินไปว่าจะได้เครื่องลาดต่างเนี่ยนะคะ

ทำเป็นเรื่องราวทั้งการปลูกป่าเทิดพระเกียรติที่อำเภอสวนพึ่ง

สโมสรในทหารในจังหวัดราชบุรี

พบหลักฐานมีนายทหารระดับนายพลนายพัน
และข้าราชการสำนักพระราชวัง
อดีตข้าราชการในสังกัดเดียวกันร่วมด้วย

นางอายุ หกสิบสอง ปีแล้วค่ะพี่ม้าค่ะ

ธนทรโคสิตจิระ
เป็นไงล่ะอายุหกสิบสองปีจังหวัด

ปลอมแปลงและใช้เอกสารราชการปลอม

อ้างว่าขอพระราชทาน

เข้าข่ายแอบอ้างเบื้องสูงเหมือนกับนางมนตา
หรือนางไก่หยกรัตนาการนะคะ

หลังการสอบสวนเนี่ยนางกิมเองบอกว่าให้เห
ผลในการที่ทำเหตุอีกนี้นะคะว่า ไม่รู้จะมาหากินอะไร ว่า
พอมาทางนี้เพราะมาทางนี้ก็ต้องทำต่อไป

ว่าทำมาหากินอย่างอื่นไม่เป็นแล้ว

มีผู้ร่วมกระบวนการเท่าไหร่กี่คนที่ไหนบ้างที่ไหนได้ยังให้รายละเอียด
เป็นชื่อชื่อไม่ได้แต่ว่าตำรวจเนี่ยทราบกระบวนการว่ามีใครบ้าง

ใช้บอกอย่างนี้เลยว่าไม่รู้ทำมาหากินอะไรเพราะมาทางนี้แล้ว

ใช่พี่ต่างมันดามีพ่อเดียวกัน
แล้วตอนนี้ก็เข้าไปคุมขังนะคะก็ไม่ให้ประกันตัว

ขังก่อนเพราะเป็นผู้ต้องหา

เป็นไงล่ะตอนนี้ผู้ที่เชื่อมโยงที่จะทำงานด้วยกันเนี่ยนะคะ
ทราบว่าเดี๋ยวจะต้องมีการจับกลุ่มอีกระรอกใหญ่เลย
ทำหลายอย่างมากทั้งที่ใช้สำนักงานของทหารเนี่ย

แล้วก็อีกคดีหนึ่งก็คือเครื่องลาด
ตุ๋นเงินมาเอาตังค์มาเดี๋ยวจะให้เครื่องราชเดี๋ยวจะได้

รู้จักคนนั้นคนนี้อย่างนี้ไงอ้างแบบสุดเลย
ข่าวนี้ยังไม่มีด้วยแต่ต้องเอาเงินมาให้นางก่อนนี่ไง
สรุปแล้วก็คือนางบอกว่าไม่รู้จะมาหากินอะไรเพราะมาทางนี้แล้ว

เออเลิศอ้างอย่างนี้ก็ได้ไหมได้ดวงโจรอันนี้ดวงกาม

อ๋อมีการเอาของมาให้ด้วยเอาของมา

หญิงไก่นี่ก็เลยไปกันใหญ่เลย
ถึงเวลานะคนเราก็คิดว่าทำแล้วจะทำได้ยาวตลอด

ติดตามกันต่อไปว่าเรื่องนี้เนี่ยจะมีใครโดนอีกบ้าง

ส่วนเรื่องต่อไปอันนี้เป็นอุทาหรณ์เหมือนกัน

เป็นเรื่องของเด็กสามขวบนะฮะเจ็บหนัก
พ่อเนี่ยนะครับมัวแต่เล่นโปเกมอนนะฮะก็เลยทำให้โทรทัศน์เนี่ยหล่นลงมาทับลูกเพราะลูกไปปีน ปีนแบบว่าเหมือนกับโทรทัศน์เนี่ยตั้งอยู่ ปีนเล่น ปีนเล่น แล้วไม่ได้ทันดูใช่ไหม
ใช่แต่จริงแล้วอย่างนี้คือเรื่องของเรื่องมันมันกลับกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปแล้วตอนนี้
อันแรกเนี่ยคือบอกว่าพ่อไม่สนใจลูก บอกพ่อเนี่ยไม่สนใจลูก

ทีนี้ทางพ่อก็ออกมาพูดแล้วเดี๋ยวมาเล่าข่าวให้ฟังนะฮะ
เขาบอกอย่างนี้กรณีที่เด็กชายวัยสามขวบเนี่ยนะครับ

เพราะดีนะฮะเจ้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ

ขณะที่พ่อเด็กเองตอนนี้บอกนะครับว่า
ผมไม่ได้เล่นโปเกมอนณเวลานั้น
จากกรณีที่แบบว่าตอนนี้เนี่ยทางโซเชียลนะครับ
มีการแพร่ข่าวไปเยอะแยะมากมายนะครับว่า
เด็กชายวัยสามขวบนะครับปีนโครงเหล็กนะที่ตั้งโทรทัศน์อยู่
แล้วก็ล้มลงมารถรุ่นเก่ายี่สิบนิ้ว
หล่นฟาดถูกใบหน้าเด็กสามขวบ

หลังจากนั้นก็ได้มีการช่วยกันปั๊มหัวใจเด็ก

โดยปู่ของเด็กเองได้มีการมาให้สัมภาษณ์
เชิงตำหนิลูกชายของตัวเอง

คนก็แบบอ้าวแสดงว่า

บอกว่าตัวเองมีลูกอยู่สองคน
วบกับอีกสี่เดือนนะฮะส่วนอีกคนนึงเนี่ยอายุสองขวบเก้าเดือนนะครับเป็นผู้หญิงนะฮะเขาบอกว่าตนเองเนี่ยยอมรับนะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เล่นโปเกมอน แต่ณเวลาเกิดเหตุเขาไม่ได้เล่น
เพราะโทรศัพท์อยู่ข้างบน ส่วนตัว เขาเองเนี่ยนะฮะ แล้วเขาทำอะไร ไม่เห็น

คือลูกคนเล็กเนี่ยวิ่งออกไปจะไปเล่นน้ำ
เขาก็แบบอยู่คนเดียวก็หันไปอ้าวลูกคนเล็กจะวิ่งไปเขาวิ่งตาม
พอวิ่งตามไปเสร็จสักพักไอ้ลูกชายคนโตก็
หันกลับมาปรากฏว่าเห็นว่าหน้าเนี่ยของลูกเนี่ยนะฮะก็เหมือนกับเหมือนโทรทัศน์เนี่ยตีแล้วก็เป็นแบบไอ้แผ่นไม้อัดที่วางโทรทัศน์เนี่ยทับอยู่ที่หน้าอก เขาก็เลยรีบ
จนกระทั่งเด็กเนี่ยฟื้นขึ้นมาเขาบอกเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เล่นโปเกมอนแน่นอน
เพราะโปเกมอนเนี่ยโทรศัพท์เขาอยู่ข้างบนห้อง
แก้ต่างให้ตัวเองเพราะว่าเขาโดนสังคมโจมตีเยอะมาก

คือผมเชื่อว่าตัวปู่เองตัวพ่อของพ่อของเด็กอีกทีนึงเนี่ย
คงจะไม่ได้มีเจตนาแค่รู้สึกว่าตำหนิว่า
วันไม่ทำอะไรมันก็เล่นแต่โปเกมอน
อะไรอย่างนั้น เออนะฮะแต่ทีนี้เนี่ย อายุน้อยอยู่
ความเห็นใจมันเกิดขึ้นตรงไหนนะตรงที่ว่า ตัว
ตัวตัวแม่ของผู้ชายคุณตัวย่าก็บอกว่า
ก็น่าเห็นใจนะเพราะว่าตัวพ่อเองเนี่ย
ต้องลาออกจากงานมาดูแลลูกสองคนนี้เพราะแม่เนี่ย หย่าแล้วก็หนีไปหายไป
โอ้ ตัวพ่อเลยต้องอยู่บ้านลาออกจากงานมาดูแลลูกสองคน
เพราะสองคนปู่ย่าเลี้ยงไม่ไหวแล้วลูกเนี่ยยังเด็กอยู่
สามขวบคนหนึ่งสองขวบคนหนึ่ง ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง อืม
ทีนี้พอมีเวลาว่างแกก็อาจจะพักไปเล่นโปเกมอนของแกบ้างอะไรอย่างนี้
แต่ด้วยความที่เป็นเด็กขนาดมายูเองมันยังสนแบบโอ้โหพี่

ใช่ใช่ไหมพ่อแม่ทั้งคู่เลย
คือของผมก็จะคงมาทำงานไงแต่ก็จะมีแบบว่าอย่างแม่เขาก็จะตามดูตลอดต้องตามดูตลอด
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างบางทีมันเผลอแป๊บเดียวไม่ได้เด็กแบบสองขวบสามขวบเนี่ยมันมันเร็วมากพี่

แต่ทีนี้เนี่ยตัวอาการของเด็กคนนี้เนี่ยนะฮะ
ที่โดนทีวีทับเนี่ยนะครับปรากฏว่ากระดูกท้ายทอยเนี่ยนะฮะหักหนึ่งซี่

แล้วก็ตาขวาบวมปูด

แต่ตอนนี้เห็นบอกว่าอาการดีขึ้นแล้ว
อย่างปู่ย่าไปเยี่ยมบอกให้เด็กยกมือขึ้นเขาก็ทำตาม
พูดไม่ได้แต่ยังพูดไม่ได้
อันตรายมากเลยต้องให้ให้ ใช่นะครับ ก็ล่าสุดเนี่ยก่อน เครื่องช่วยหายใจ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

เออเขาก็ไม่ใช่เอ็กซ์ตร้านะนี่คือเล่นแบบมีบท อ่าใช่มีบทเล่น

ละครดังนั้นนี้เนี่ยนะก็คืออ้ำอภิชาติใช่ไหมคะ
แล้วก็น้องนัทมีเลียก็เป็นผู้จัด
ก็เริ่มทำตั้งแต่เมื่อเดือนพฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้ว
นะเนี่ย ดัชชี่ มาก็รอสิ
ใช่มาจนถึงเนี่ยเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยสี่คนเนี่ยรวมกันแล้วก็ประมาณห้าแสนบาท
เขาบอกว่านอกจากนักแสดงเนี่ยนะ
คนแล้วยังมีอีก ยี่สิบ คนนะที่ยังไม่ได้ค่าตัวเหมือนกัน
จากบริษัทนี้เนี่ยนะ ถูกนี่แหละบอลดัชชี่นี่แหละ
เขาบอกว่าโดยที่ตกลงกันไว้ว่า
เมื่อแสดงทั้งหมดเนี่ยจบแล้วเนี่ยค่าตัวหลังปิดกล้องเนี่ย
ภายในเวลาหนึ่งเดือนก็จะจ่ายทั้งหมดทั้งปวง
โดยแต่ละคนก็จะได้ค่าตัวไม่เท่ากัน

ซึ่งก็อ้างว่ายังไม่ได้เคลียร์เอกสารอะไรใดทั้งสิ้นเลย

ว่ายังไงอ้ำบอกว่า
ผมให้เงินไปหมดแล้วนะครับ
ตนจึงรวบรวมหลักฐานนะ
แล้วก็ให้ดูรายละเอียดหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
ก็พบว่าอ้ำให้ไปหมดแล้วจริง

กับไม่ได้ส่งต่อให้กับนักแสดง
ก็เลยมารวมแจ้งความตามหลักฐานที่ได้มี
ว่าเขายังทำบัญชีไม่เสร็จอย่างนี้เหรอ

คือทำแบบนี้มันทำให้คนกลุ่มนึงเนี่ย

กลายเป็นว่าละครเขาไม่ได้จ่ายเขาจ่าย

อันนี้ก็เป็นระบบที่เขาหาคนให้ละคร
แต่ไม่ใช่ว่าไม่ให้เขา

แล้วก็มาอ้างนู่นอ้างนี่จริงแล้วไม่สมควรทำแบบนี้
อันนี้ก็แจ้งความไว้จะได้เรื่องไม่เงียบไป
ไม่ก็ตอนนี้เขาก็รวบรวมหลักฐาน
แล้วก็ก่อนที่จะประสานงานให้ทนายเนี่ยนะ

ที่เนี่ยก็เพื่อจะได้ทำการยุติต่อไป
ก็ขอบอกว่าทั้งสี่ทั้งสี่ห้าคนที่ไปแจ้งความ

เพราะว่าต่อไปก็ทำมาหากินลำบาก ชื่อนี้แน่นะเดี๋ยวไปจำผิดคน
ตอนนี้อ่านข่าวอะไรมีระแวงเพราะอย่างนี้ข่าวเด็ก

ใครอะ อ๋อเหรออ๋อดัชชี่อ้ำเขาก็ดัชชี่ใช่ไหมใช่ไหม อ๋ออ๋อไม่ได้ทัก อ้ำ ใช่

เขาเด่นทางนี้นะนางเป็นคนเทรนด์ดิฉันนะ

ดิฉันได้กี่ตัวนี้เขาเป็นคนยิงให้หมดเลย
ดิฉันไม่รู้เรื่องอะไรแหละต้องมีเขาที่จะได้อัปเดต
เออ ตัวต่อไปจับได้ไหมคะตัวต่อไปจับได้ไหมคะ
แล้วกลับไม่ได้

ทำงานเช้ากับเย็นส่วนกลางวันจับโปเกมอนตามสถานที่ต่าง
เออดีนะ นางได้ได้เยอะมากเออที่ดูโปเกมอนขึ้นหัวแล้ว
ก่อนจะไปพักกันมาดูข่าวนี้นะคะเป็นข่าวดีค่ะนี่
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเขาได้สมาชิกใหม่จากตัวกินมดยักษ์
เมื่อสักครู่นี้เช้าข่าวชัดเขาเสนอไปนะฮะ
เราเอามาย้ำกันอีกทีนึงเพราะว่าเป็นข่าวดีของเราค่ะ

แต่ว่ามาออกลูกมีทายาทในเมืองเรา
แสดงว่าประเทศเราเนี่ยฟ้าฝนดี
คุณดูเนี่ยไอ้ไอ้ตัวข้างเนี่ยมันหน้ามันนิดเดียวเองนะขามันเล่งเลย นี่ก็หน้าผมมดดำไงหน้าเด็ดดิ่งตัวเบลอ นี่เขาแบบว่าตัว ลูกเนี่ย เขาเกิดขึ้นมาแล้วก็แข็งแรงดีที่แรกอยู่ตรง งวง ยาว
ท้องตอนนี้ปีนขึ้นมาอยู่บนหัวแล้ว ตอนนี้ยังกินมดไม่ได้เริ่มกินขนแม่เองแล้วนะคะ

จีนกินมดเธอคิดดูสิว่ามดต้องมีวิตามินสูงนะ

มเล่งเลยกินอย่างอื่นด้วยกินอย่างอื่นด้วยแต่ว่ามันชอบกินมดเป็นอาหาร

ในอเมริกาใต้บอกที่ชื้นๆมดเยอะ

สัตว์กินอย่างอื่นด้วยอาจจะกินอาหารเม็ดบ้างดีบ้า

เหรอหรือต้องเอาน้ำตาลมาโรยให้มดขึ้นแล้วให้มันกิน
มันไม่ได้กินมดอย่างเดียวในคุณดูรูปเขาสิเห็นไหม

อยากดูก็ไปดูที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวตอนนี้เขาอยู่บน

ใช่พี่มันไม่ใช่ประเทศเราไง

ส่งมานะฮะอยู่ต่างประเทศก็ส่งมานะครับ

ช่วงนี้มันเป็นไงก็ไม่รู้แล้วจะมีแม่ค้าอะไรเนี่ยนะ ด่าตำรวจ

โดนลูกกับแม่ค้าไล่เตะแล้วรองเท้าหลุด

เออทำอาชีพอะไรแปลกเลยนี้เดี๋ยวกลับมาครับ

ค้าปลอมหรือตำรวจปลอมแม่
แม่ค้าของจริงแม่ค้าของจริง
แต่ว่าแหม่กำลังเมาเพลินก็เลย

แต่จริงอาจจะอยู่วังสามหมออุดรนี่แหละ

นะ ที่นู่นที่นู่นกี่โมงคะที่เท็กซัส

คนนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่จะมาแอบอ้าง

มีลิขสิทธิ์อะไรอะเป็นลิขสิทธิ์

ผมเนี่ยมาจากกองนี้กองนี้นะฮะ
แล้วก็มีตำรวจห้าคนนะครับ
บอกว่าเป็นตำรวจมาขอค่าส่วนกลาง

หลังจากนั้นก็มีการยืนต่อล้อต่อเถียง

ทางตำรวจที่เธอโทรไปเนี่ยนะฮะก็บอกว่า
ผมไม่รู้จักผมไม่รู้จักตำรวจที่มายืนอยู่นี่
หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจที่มายืนอยู่เนี่ยนะฮะตัวปลอมเนี่ย
ก็อ้างว่าเขาเนี่ยเป็นหลานของคนนี้คนนั้น

ไม่มีงานทำอาหารแรกหรือไง

เออคือแม่ค้าเขาอยู่กับลูกชายเขา

เขาให้ผู้หญิงคนหนึ่ง เขาไปทำเป็นขบวนการอะไรทีเดียว

เสร็จปุ๊บก็ซื้อนะเอาซื้อนะซื้อมาแล้วนะ
เสร็จปุ๊บก็เอาของกลางไปส่งให้ตำรวจ

ต้องจ่ายค่าส่วนกลางคุณโดนจับนะพรุ่งนี้
เสร็จปุ๊บผู้หญิงเจ้าของร้านก็ดึงของนี้กลับ
ดึงของกลับไปเสร็จปุ๊บตำรวจก็ดึงกลับมา

แม่ค้าเขาก็วกออกมาจากร้านเลย

ไล่เตะลูกชายมาไล่เตะ

ตอบ ใช่คือไปทำผู้หญิงอีกอะ

ตำรวจปลอม

ต้องระวังให้ดีนะฮะแบบพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลาย

อันนี้นอกรอบนะแล้วแม่ค้าขายของถูกลิขสิทธิ์ป่ะ?

ก็อาจจะมีอาจจะมีผิดบ้างถูกบ้าง

ติดตามต่อไป เราติดตามผล

เราจะอ่านข่าวเราจะต้องแวะ พอกัน
แบ่งใจไว้ทุกข่าว

เราต้องหาข่าวข้างด้วย
ที่ตลกคุณเลยรู้ป่ะตำรวจกลุ่มนี้

หลุดหมดเลย ถึงข้างนอกเลย เมื่อกี้ไล่เตะไปถึงข้างนอกเลยนะ

ข่าวคืบหน้าจะนำมาเสนอต่อไป

เออหายมีลิขสิทธิ์ไหม?

วังนะไอ้คนกรุงเทพนี้มันไปทั่วประเทศ

มีแผลเนี่ยเขาจะสวมเลย
นี่แสดงว่าแม่ค้าเขาชัวร์เขาไม่มีแผล
แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณถูกลิขสิทธิ์นะฮะ
หรือว่าร้านของคุณแบบไม่ผิดกฎหมาย
เต็มที่สู้ได้เต็มที่
นี่ไงอันนี้มาเตือนมาเตือนเรื่องน้ำท่วมนะฮะ

พี่เหมียวเพิ่งไปเชียงใหม่มาเมื่อวันพฤหัส

น้ำตาลท่านใดเป็นอะไรนะเป็นสปอนเซอร์ให้เรามาเลยนะครับ

ที่เชียงใหม่ค่ะน้ำป่าทะลักนะคะ
น้ำเป็นสีแดงเลยเขาเรียกว่าที่สีสีแดงโครน

เข้ามาถึงกับต้องปิดน้ำตกตาดหมอกหลังฝนตกหนักที่อุทยานแห่งชาติ
ดอยปุ๋ยและดอยสุเทพอันนี้เป็นข่าวออนไลน์นะคะ
สื่อข่าวรายงานว่าได้เกิดฝนตกที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งมีสถาน ที่ท่องหวายมีสถานที่ท่องเที่ยวจำนวนมาก โอ้โห

ทำให้ลำน้ำแม่สาเริ่มล้นทะลักเข้าไร่นาพื้นที่เกษตรของชาวบ้าน
ที่ตำบลแม่สาอำเภอแม่ริมนะคะ
คุณภาสเดช หงระดาลมในอำเภอแม่ริมได้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัย
ที่ประจำการอยู่ที่อำเภอแม่ริมเพื่อเตรียมรับสถานการณ์แล้วนะคะ
นั่งดูข่าวใส่ไข่ มองโก อยู่มองโก มองโกมองโกเลียเหรอ?

โม้แล้ว จริงหรือเปล่า
นี่แล้วก็น้ำตกน้ำเนี่ยเป็นสีเป็นขุ่นสีแดงอย่างนี้แปลว่าเป็นน้ำป่า
ซึ่งจะมาเร็วมากแล้วถ้าหากว่าคนที่ไม่รู้ไม่เรื่องอะไรนะ

ตอนนี้เขาก็เลยปิดเลยที่น้ำตกตาดหมอกนะฮะ
นายกฤษยามคงสตรีหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย
ได้ประกาศเตือนเนื่องจากขณะนี้เกิดน้ำป่าไหลหลาก
บริเวณน้ำตกตาดหมอกอำเภอแม่แรมตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ย
พิจารณาแล้วเห็นว่าอาจจะเกิดอันตรายจึงปิดไว้ก่อนนะคะ
ถ้าหากว่าเหตุการณ์เป็นปกติถึงจะเปิดอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนผู้ว่าเชียงใหม่ได้บอกให้ประชาชนเนี่ยได้ฟังมิสเตอร์เตือนภัย
ซึ่งเขาจะมีอยู่ตามพื้นที่ต่างนะฮะ
ว่าจะเป็นเขาเป็นลำทานเป็นเนี่ยเขาจะมีมิสเตอร์เตือนภัย
เพื่อจะได้รู้นะฮะทางการก็จะแจ้งไปทางนี้
แหล่งท่องเที่ยวต่างแล้วก็ให้ดูจุดเตือนภัยด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น

ตอนนี้ทุกส่วนทุกฝ่ายเฝ้าระวังกันนะคะ
ตอนนี้น้ำป่ามาแรงมากเพราะว่าฝนตกไม่หยุดเลย
ตอนนี้น้ำท่วมขังอยู่ที่ตลาดประตูก้อมวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่

โอ้โหเชียงใหม่ก็เขาจะมีอยู่เรื่อยนะทุกปี
ถ้าหากว่ามีน้ำจากป่าอย่างนี้เข้า
แต่เข้ามาแล้วก็จะหายไปเร็วเพราะว่าเขาเป็นภูเขา อืม
คุณเคยเจอไหมพี่ไก่วรายุทธ์เคยไปถ่าย

ไปอะไรอย่างเงี้ย หมายถึงว่าที่ที่เป็นมูเตลูอย่างนี้เหรอคะ
ที่พี่ร้านอาหาร
นู่นนี่นั่นพาผมข้ามไปฝั่งที่ลาวด้วย

เขาพาผมไปเล่นสล็อตมดดำ

ไม่ใช่สล็อตแมชชีนเนี่ย

ผมขอให้ใช้คำว่าคาซิโน

ก็ต้องบอกว่าฝนฟ้ามันเป็นอย่างนี้เลยทีเดียว
กรมอุตุเขาบอกพยากรอากาศไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลย
ปรานตีสี่อ๋อนี่นกเพื่อนผมเอง
ซานฟรานตีสอง เมื่อกี้เนี้ย

ไม่ได้ รู้สึกว่าจะเป็นเหรอ เออรู้สึกจะเป็นเป็นเป็นนกเพื่อน

อีกทีนะ สวัสดีครับวันจันทร์ แต่มันจะดีเลยเล็กๆน้อยๆ
ต้องบอกอย่างนี้ พยากรภายในอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า

ในระยะนี้บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อ เนื่อง นี่ ไง
แล้วก็ยังมีฝนตกหนักบางแห่ง
ส่วนมากบริเวณทางเหนือทั้งนั้นเลยนะ
จังหวัดแม่ห่องศรเชียงใหม่เชียงราย
ลำพูนลำปางพยาวแพร่น่าน

แล้วมาทางนี้อุดรธานีหนองคายสกลนคร
นครพนมจันทบุรีตราดกะบี

ก็ให้ประชาชนระวังนะฝนตกหนักนะ
แล้วก็ฝนที่มีการสะสมตกแบบสะสมด้วย
แต่สำหรับในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล
ก็ยังมีฝนตกหนักในช่วงเย็นถึงค่ำนะฮะ
ดังนั้นมีโอกาสเกิดพายุฟ้าขนอง
ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กัน เลยทีเดียวอ้าวคาดหมายว่า อ้าว
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดไปจนถึงวันที่สามสิบนะ
ก็คือถึงพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะประเทศไทยเนี่ยตอนบนยังมีฝนตกต่อเนื่อง
กับมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม
ตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันออกแล้วก็ภาคใต้
ส่วนวันที่สามสิบเอ็ดนะก็เลยไปอีกเนี่ย
จนถึงวันที่สามเนี่ยประเทศไทยตอนบนก็จะมีฝนน้อยลงแล้ว

แล้วก็คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน
ก็จะมีขึ้นปานกลางแล้วนะก็
คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ตลอดช่วงนั้นเลย

เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์วันนี้วันนี้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์

ตอนนี้ถ้าน้ำท่วมโทษผู้ว่าผู้ว่าพักงานแล้ว
ทำไงดีเนี่ยโทษใครดิ

พอพักไปก็ด่ากูไม่ได้แล้ว

อย่าทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลอง
แล้วก็ท่อระบายน้ำเนี่ย

นักโทษอะมาขุดอยู่แถวบ้านพี่โอ้โห

เตียงมีที่นอนด้วยในท่อไม่มี

ตั๊กบงกฎนะครับโพสต์ร้องไห้ร้องไห้

มีเรื่องอะไรไม่รู้ หลายคนบอกว่า

จริงหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวกลับมา

เรื่องใครใครเมาส์เรื่องตั๊กบงกฎร้องไห้
เช้าอย่างนี้ถ้าเกิดมีพวกน้ำผงน้ำสิงมาตั้งก็ดีนะ

เรียนตั้งแต่สมัยนู่นเด็กนักเรียนอะไรอย่างนี้
ข่าวใส่ไข่จัดยาวแล้วครับอีกสองชั่วโมงชอบชอบโถพ่อคุณ
ว่าฮะสองชั่วโมง
สัญญาเลยครับอีกสองชั่วโมงน้องครับ

แจงภาพจับมือแม่รอ

หน่อยสินี่ไงเห็นน้ำตาป่ะเห็นเป็นหยดเลย
วันก่อนเนี่ยทำเอาหลายคนก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับสาวตั๊กบงกฎ
จู่ได้โพสต์ภาพแบบนี้เนี่ยนะ
คือจับมือแม่แล้วก็ร้องไห้
พร้อมด้วยข้อความตัดเพาะคนรัก

เวลาเศร้าไม่ว่าเรื่องใด เนี่ยเขา

เวลาเศร้าไม่ว่าเรื่องใดแม่จะบอกเสมอว่าอย่าร้องไห้
แต่คนที่เราไปแคร์ไปรักเขากลับอยากเห็นเราร้องไห้
อยากเห็นเราทุกข์แล้วเราก็เชื่ออ่านในจอพี่
เราเชื่อเขาหน้าขำที่มนุษย์อย่างฉันโง่ได้ขนาดนี้

ชาติหน้า มีจริงขออธิษฐานให้มีปัญญามีจริง
และขอให้เป็นคนดีของแม่แบบที่แม่ไม่เสียใจในลูกคนนี้เลย
ทุกคนก็เลยบอกว่าตีความอย่างนี้เลยว่า

เพราะว่ามาบอกว่าไม่เชื่อแม่
หรือเปล่านางนะเมื่อวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมา

ก็ได้เคลียร์โพสต์อันนี้เรียบร้อย

ไม่ บอกมาบอกอย่างนี้ว่าโพสต์ความในใจก็หาว่าทะเลาะกับสามี

จริงเนี่ยมีเหตุผล

เขียนบอกคนที่เขาเจริญแล้ว
อ้าว อะไร อะไร นี่ อ้าว แก แก สวยเลย ฉันก็ เผลอไปอ่าน เขาเมื่อ กี้
ตีความนี้แกเป็นคนไม่เจริญ
อะไรอย่างนี้นะ รู้รู้จักคิดเวลาเขามาอ่านโพสต์หน่อยสิ หนูขอโทษ
ขอโทษเมื่อน้องคนนี้ที่เขากลับไปดูแลแม่
หมายถึงว่าตัวตั๊กกลับไปดูแลแม่
กลับไปปรับความเข้าใจกัน
จึงอยากเป็นตัวอย่างทำให้แม่มีความสุข
ประโยชน์ของดาราคือเป็นกำลังใจให้คนอื่น

เอ๊ะยังไงอะเหรอ ขอไม่พูดต่อแล้ว

ใครที่กำลังมองว่าเรามีปัญหาครอบครัว
ขอบอกเลยว่าไม่ใช่แล้วก็วอน
ขอหลายสำนักข่าวโปรดอย่าชี้นำคนอื่นไปในทางที่ผิด
อันนี้ฉันก็ถามหน่อยแล้วอย่างนี้โพสต์ในลักษณะแบบนี้เนี่ย
คนมันก็ตีความไปได้หลากหลายนะนึกออกป่ะใช่ป่ะ
เหมือนแบบทำให้แม่เสียใจที่ไม่เชื่อแม่

ตกลงเป็นเรื่องว่าเขาได้แบบว่ามาดูแลแม่
มาปรับความเข้าใจกับแม่ในขณะที่แม่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรแล้วแหละ

ก็บอกเอามาปรับความเข้าใจนู่นนี่นั่น

แล้วก็เริ่มงงกับ เอาสรุปเลยนะแมนนะพี่
หนูไม่เข้าใจ ฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจ

เอางี้ ภาพเนี่ยมันดูแบบว่าโศกเศร้ามากนะ
แล้วก็คำที่เขียนเนี่ยมันในลักษณะต่อว่าต่อว่าคนอื่น
ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ใช่แม่ตัวเองแค่นั้นเอง

ดีแล้วแต่ตัวเองทำผิดอะไรสักอย่างหรือตัดสินใจผิด
แต่พออันนี้ก็สรุปแล้วก็ไม่ใช่ แม่เขาสอน ใช่ แต่แม่แต่แม่ เขาก็ทำบุญบ่อยเนอะ
ใช่ก่อนที่จะนอนไปเนี่ย
ทำบุญเยอะ ทำเยอะทำเยอะหลายที่เลย
โอ้โหแบบสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างอะไรเขา ทำเยอะทำจริง
เรื่องทำบุญเขาเต็มที่ เนอะ ถูกต้อง
โอเคนะครับก็เดี๋ยวต้องมาดูกันต่อไปว่าจะมีดราม่าอะไรต่อเนอะ
คู่นี้เขาก็มาตั้งแต่เรื่องกวนคันทอง

มีแฟนคลับเกิดขึ้นเพื่อคู่นี้เนี่ย
มากมายมหาศาลแล้วคู่นี้พอออกงานทีไรก็จะมี
คนแบบอ้ายรัก กันจริงๆ สักทีนู่นนี่นั่นนะคะตอนนี้ก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักอันนี้เป็นข่าวออนไลน์นะคะท่านผู้ชมค่ะ มาฟินมาให้ฟินกันสำหรับสาวจอยรินลณีกับหนุ่มอเล็กธีรเดชคู่จิ้นสุดซีที่แฟนคลับแอบลุ้นแอบลุ้นอยากให้ กรี ดการ์ดอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนสถานะเป็นคู่จริงล่าสุดเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหานี้นะคะที่ผ่านมาเนี่ย
ทั้งคู่ได้ถือโอกาสดีควงคู่กันจัดแฟนมีตติ้งให้กับผู้ที่โชคดีกว่า

น่าจะนะ ใช่ไหมเพื่อเป็นการขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่เคียงข้าง
และให้การสนับสนุนเสมอมาบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความปี๊ดปิ้ววิววิวนะคะ
ดิงแดงดังกินขนมน้ำหวานต่าง ไม่ไม่ มีเมาด้วยเหรอ
สิน้ำหวานสิคะเขาคู่นี้เขาแบบว่าไม่ใช่เป็นแนวนั้น
เพราะว่าอเล็กเนี่ยกำลังจะเกิดวันเกิดคือสิบห้ากันยายนนี้ให้ล่วงหน้า
น่ารักปะล่ะนะ อเล็กจะอายุ ยี่สิบเจ็ด ในวันที่ สิบห้า กันยาแล้ว อเล็กนี่เป็นคน
อเล็กเป็นคนเก่งด้วยเล่นละครดี คือคือเมื่อก่อนเนี่ยผมบอกตรงนะผม
ผมไม่รู้จักอเล็กโดยเป็นการส่วนตัวไงไม่เคยเจอไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็รู้สึกว่าน้องมันดู เป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้นะ นี่ดูรูปดูรูป
แต่พอไปเจอตัวจริงอะผมน่ารัก เออแล้วแบบว่าคือเขาเป็นคนที่แบบอยู่กับ ใช่
เขาไม่ค่อยมีเพื่อนในวงการนะเพื่อนวงการเนี่ยแบบมีน้อยมาก
อาจจะคนนึงหรืออะไรอย่างนี้ แต่เขาจะคบกับเพื่อนที่แบบเคยเรียนมากับเขา
แล้วเขาเป็นเด็กตลกอะสมัยก่อนเขาจะแบบเหมือนกับอัดคลิปของเขาแบบก่อนเข้าวงการ
ก็จะแบบเหมือนกับพรีเซนต์งานกับอาจารย์ อ้วนอ้วนมากอะ อ้วนอืม
เป็นเด็กที่มีทักษะแล้วก็อยู่กับผู้ใหญ่ก็เป็นเหมือน
ถ้าทางแบบบ้านคงสอนดีอยู่ผู้ใหญ่ก็จะดี
ตั้งเอมไว้ดีว่าทำงานแล้วต้องให้พ่อแม่ก่อน

ชอบหญิงแก่เนอะ

คือไปด้วยกันเนี่ยแล้วปรากฏว่า
เขายืนใช่ไหมฮะแล้วก็มีคนถ่ายรูปให้
พอมาดูปรากฏว่าเป็นเป็นเงาแบบ

มดดำไม่มีมีอยู่บนหัวอยู่แล้วมดดำ
ไม่ใช่ สร้างกระแส อ๋อโอเคพี่ เอาอีกแล้ว แต่เช้าแต่เช้า

เบลล่าปลื้มเรียนจบปริญญาโท เขาชอบใครถามฉัน

ชอบใครเขียนมาเร็วฝ่ายชายชอบ
ใคร จริงหรือเปล่า

แล้วที่ก็ลือว่าเขาเป็นเกย์เป็นเก้งไม่ใช่ใช่ไหม

พี่กดนี่แล้วพี่ก็กดคำว่านี่โฟโต้
แล้วพี่จะเข้ามาดูว่ารูปอยู่ไหน คืออย่างนี้เบลล่ากับเวียเนี่ยนะ
เจอแล้วเธอเก่งเนอะเธอฉลาด
เธอฉลาดนี่เป็นนี่นี่เรียกว่าเป็นเป็นความรู้ใหม่เลยนี่ไง
ให้ดูภาพเต็มก่อน ให้ดูภาพเต็มดูภาพเต็มก่อน อันนี้ที่บ่อที่ว่าที่ว่าเป็นทาง อันนี้
อันนี้คือแล้วพอเข้าสู่ใกล้ที่บอก

เห็นป่ะ เออนั่นไงเห็นแล้ว สีขาวๆเหรอ

ตะวัดมาข้างหลังเลย

รูปนี้คนอื่นถ่ายก็ไม่เป็นแบบนี้

คือบ่อน้ำที่คำชโนธเลยอันนี้

เป็นที่เหมือนเป็นสารให้ท่าน เขาเอาน้ำมาทำ

น้ำที่นี่นะฮะมีเขียนไว้บอกไว้หมดเลย

แต่ว่าน้ำเนี่ยเป็นน้ำที่แบบมาจากที่เขาเชื่อว่ามาจาก
พญานาคปากถ้ำของพญานาคที่ไหลออกมา

ช่วงนี้สามีฉันหน้าหวานก็ไม่รู้นะ

เดี๋ยวเรื่องนี้ไปติดตามชมในมูไนท์ เร็วๆ นี้ โอ้จริง ด้วย อะ

เวียส่งข้อความแสดงความยินดีด้วยนะฮะพอนักข่าวไปถาม
น้องเบลล่าน้องเบลล่าบอกว่าดีใจมากคือเหนื่อยมากเลยสองปีเต็ม

นะครับก็จบตามเกณฑ์สองปีค่ะ
รับปริญญาเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะหายเหนื่อยมากค่ะ
ที่ผ่านมาวันไหนที่ไม่มีถ่ายละครก็ต้องรีบทำงาน

ทำตั้งแต่ยังไม่โรงเรียนด้วยซ้ำตื่นเต้นนะคะ

เรียนจบแล้วพี่เวียว่ายังไงบ้างส่งข้อความแสดงความยินดีไหม
น้องก็ตอบว่าก็มีส่งข้อความแสดงความยินดี
การที่เบลได้รับปริญญาเนี่ยก็คือของขวัญที่ดีที่สุดของเบลแล้วค่ะ
ไม่ได้อยากได้กระเป๋ายังไม่ได้ชวนพี่เวีย
เพราะว่ายังไม่แน่ใจเรื่องวันเดี๋ยวลงในอินสตาแกรมส่วนตัว

แต่ว่าที่มีข่าวว่าห่างเหินกันไม่จริงยังเลิฟกันอยู่
ทรงผมใหม่ของเวียกระชากใจน้องไหม
อย่าเรียกว่าทรงผมเรียกว่าหัวเหม่งกันดีกว่านะคะ
น้องตอบว่าตอนแรกเห็นก็ต้องยอมรับว่าตกใจเหมือนกัน
เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนลุคที่คาดไม่ถึงค่ะ

ไม่แต่เขาหล่อเขาตัดยังไงก็ได้

นักข่าวถามต่อชอบไหมชอบไหมอ่า
เบลตอบบอกว่าอันนี้ไม่ออกความเห็นก็แล้วกันนะคะ
ล่าสุดเนี่ยไปทะเลใส่ชุดว่ายน้ำด้วยจะเป็นลุคเป็นสาวเซ็กซี่เหรอ ที่

น้องก็ตอบว่าก็ไปทะเลนิดนึงไม่ได้จะโป๊เกินไป

มันเป็นปกติที่คนไปเที่ยวทะเลก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำ

จะให้มาใส่ชุดกางเกงยีนแบบลุยป่าสปารีมันก็คงจะไม่ใช่ น้องแต้วใส่บิกินี่
ที่ถูกทางคนก็ไปว่าว่าเขาโป๊ะ

สระว่ายน้ำเนี่ยนะเขายังต้องเขียนเลยว่าต้องให้ใส่ swimming Suit.

มึงจะใส่อะไร ใส่แบบไอ้พวกตีอีไอ้พวกเนี้ยเหรอ ไม่ไอ้ตีโป่งไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกชิงฉับทัวร์ เวลา ตีโป่ง
เวลาไปทะเลนุ่งกางเกงสามส่วนเกงขาสั้น
โดดน้ำตุ้ม โดดน้ำตุ้มบ้าโง่

ตกลงคนนั้นก็ชอบกันจริงนะอเล็กก็ชอบจริงนะ

คุณทำอย่างนี้นะคุณไปเผาบ้านเขาเลย
เดินเอาไฟจุดเผาไปกันเลย เอามีดไปแทงหน้า
อ้าวหญิงแย้ข่าวที่

โอ๊ยนางคนนี้ก็ไม่รู้จัก

ทำจนกระทั่งแบบว่าได้ผัวเป็น

กรรมทำทีละครั้งไม่ทำ

แม่เจ้า อุ้ยพี่แล้วถ่ายรูปอย่างนี้เลยพี่ม้า เราอะ

ไม่ได้แล้วเขามีคนอื่นจีบแล้ว เหรอ

ถามถึงเรื่องของหน้าอก
เขาก็บอกว่าก็ค่ะก็ไปอัพอึมมานี่แหละค่ะ
ก็ อาจจะตกใจเลยนะคะ
แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าต้นทุนเดิมของแย้เนี่ยนะฮะ
มันไม่ได้บุบเข้าไป
มันก็คือแบบว่า เขามีของเขาอยู่แล้วเนี่ยเออแต่ทำตอนนั้นนี่ก็เพิ่มเพราะว่าอันเก่ามันแค่เขามีของเขาอยู่ แล้ว
สามร้อยห้า ใช่ สามร้อยห้าก็เยอะแล้วนะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยนางทำอยู่แล้ว นางก็ไปเพิ่มไซส์อีกจาก สามร้อยห้า ก็เป็น สี่ร้อยสี่สิบ เลย
ให้มันพุ่งออกมาเลย นูนพุ่งออกมาเลยทำให้เกิดความมั่นใจกว่าเดิมไหม
มั่นใจกว่าเดิมมากเลยค่ะมีความสุขมากเลยกับของปลอมเนี่ยนะ

ที่บ้านถนนฝนตกพำไอ้กบไอ้อ่อนไอ้แขดวงฤดีคิดถึงเด้อ
คือเขาส่งหากันไม่เกี่ยวกับเรา ส่งหากันไม่เกี่ยวกับเราแล้วไปยุ่งอะไร เออเขาใช้เส้นทางเราเป็นการติดต่อ ไม่เกี่ยวกับเราไม่เกี่ยวกับเรา
ไม่เกี่ยวกันอ๋อ เออเหมือน เออเลิศ ใช้เส้นทางเรา
ถ้าเป็นพี่หนุ่มพี่ม้าพี่เหมียวเนี่ยเป็นเรา
ส่งไลน์ไปหาเขาเลยก็ได้

เป็นหัวใจละพุ่งขึ้นหรือยัง

เซ็กซี่พุ่งขึ้นแต่เรื่องหัวใจไม่เกี่ยวค่ะ

คิดว่าทำนมแล้วจะมีผู้ชายเข้ามาหรือ

เขาบอกว่ามีนักธุรกิจเข้ามาไม่ใช่เหรอ?

แล้วคนที่เข้ามาคนล่าสุดใช่ไหม

หมายความว่าไง ก็ยังไม่ได้รับเป็นแฟนไง

แฟนเก่าทำให้หรือเปล่าอันแรกอะ
เอาจริงนะถ้าอยากจะเอาออก
ตั้งแต่เอาออกคืออย่างนี้นาง

ของเก่าที่หมอหมอทำให้เป็นยังไงมั่ง

ไม่แล้วมันทำเยอะอีกแยะ

มาดูข่าวอเล็กนะครับกับน้องเต้ยจรินพรนะฮะล่าสุดทั้งสองคนในควงคู่ออกงานนะ
เผยถึงความสัมพันธ์รับบอกว่าเลิกกันจริง

บรรดานักข่าวก็เลยรีบไปถามถึงความคืบหน้านะครับ
สำหรับหนุ่มอเล็กซ์นะครับแล้วก็น้องเต้ยจรินพรนะครับ
งานนี้เนี่ยทั้งคู่ยอมรับนะครับว่าได้เลิกลากันสักพักหนึ่งแล้ว

แต่ทั้งคู่ยังพูดคุยกันได้ดีอยู่นะครับเพราะว่าสถานการณ์ถูกบังคับ
แต่ส่วนมากนะครับจะเป็นเรื่องงานเพราะทั้งคู่รู้จักกันมานานแล้ว
แล้วก็เจอกันตามงานที่ทำร่วมกันนะครับ
เผยยังไม่มีเวลาคุยเรื่องส่วนตัว
แจงนะครับว่าอยากโฟกัสเรื่องอนาคตมากกว่า
ไม่ขอบอกถึงเหตุผลของการเลิกลาในครั้งนี้
ขอเก็บไว้รู้แค่สองคนก็พอนะครับ
รับด้วยนะว่าตอนนี้ทั้งคู่ใช้คำว่า

ย้ำเรื่องการทำงานยังเป็นของเรื่องของการที่ทำเป็นแบบ partner

ทำงานเพื่อสังคมเพื่อสัตว์เพื่ออะไรอย่างนี้
ฉันชอบมากเลยนะตอนสัมภาษณ์เมื่อปีที่แล้ว
รักกันมากทำเรื่องฉันรักกันมาก

ทำให้คนสนใจไปช่วยช้างด้วย

สามีฉันนี่ทำไมเป็นคนแบบนี้ก็ไม่รู้
คุณนี่มันอีพริ้งคนเริงเมืองหรือเปล่า ฮะ
เจ็ดคนแล้วเนี่ยพูดมาเนี่ยคนนั้นก็สามี
เดี๋ยวป้องเดี๋ยวพุทธเดี๋ยวเนี่ยว่าน

นี่ต้องบอกอย่างนี้ไปเปิดตัวนะฮะ
ว่าไปคบกับฟาง
ฟางแก้ว เฟฟางแก้ว เฟฟางแก้ว

ขอให้วิญญาณนักข่าวลงก่อนวิญญาณกัน

อีกสองนาทีเนี่ยเขา เดี๋ยวเขาบอกว่าอย่างนี้ลงลง
ลงลงรูปในแคปชั่นนี่เลย
เขียนว่าโคตรโชคดี

นี่ก็เขาบอกว่าเริ่มต้นมีความสัมพันธ์กันมา
ตั้งแต่พักเป็นพักพักใหญ่แล้วล่ะ
แต่ว่ายังไม่บอกให้ชัดเจนเท่านั้นเอง
น้องว่านนี่นะคะแล้วก็สาวฟางเนี่ยนะ
ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าในขณะนี้สาวฟางเนี่ยนะคะ
อารมณ์เสีย ขอให้ตั้งอยู่ในธรรมะค่ะ

ล่าสุดทางฝ่ายหนุ่มว่านเนี่ยก็ลงนะรูปฟางเนี่ยนะ
แล้วก็แคปชั่นว่าโคตรโชคดีเนี่ยแล้วก็ตัวเองว่า
ผ่านมาก็สิบปีเนี่ย
คำถามวัยเยาที่เคยเลือนหาย

เพิ่งจะมาเป็นน้องนี่เออเดี๋ยวกูจะไปถาม

ประเด็นกิมเองวันนี้มาแน่นอน

คุณมิ้วนะครับ ผู้ประกาศนะครับ นี่นะสวัสดี ครับ น้องมิ้น สวัสดี คุณมิ้วคุณมิ้นอ่าคู่เดิมค่ะสวัสดี สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่มาพี่เหมียวพี่หนุ่มค่ะ ครับผมโอ้โหเหมือนเห็น

ทำไมอะ และอยู่ข้างๆนี่คืออะไร ไอ้เลว เห็นน้องสองคนเนี่ย ก็จริงๆอะพอโพหน้า
เขาโผล่มาเนี่ยโอ้โหมันเหมือนกับออร่าประกายเลย วันวันนี้กิมเองใช่ไหมฮะ ไปนั่งหรือไปนั่งกับเขาเลยไป

กับเรื่องของนางไก่นะคะเกี่ยวกับคดีเรื่องของแอบอ้างสถาบันเบื้องสูง
คือตอนนี้เนี่ยต้องมีการตรวจสอบว่ามีคนมีสีเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
ข่าวบอกว่ายศพลตรียศพันเอกอาจจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
ต้องมีการสืบสวนสอบสวนกันเพิ่มเติมค่ะ
กวาดมันให้หมดเลย นั่นไง โอเคนะครับ
ขอบคุณพี่ๆทั้งสามคนค่ะ ลาก่อน
ค่ะเราก็คงลากันตรงนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะพบกันใหม่เย็นนี้ค่ะ